ถ้าเราหยอดกระปุกออมสินทั้งแบงค์ทั้งเหรียญหยอดไปเรื่อยหยอดไปเรื่อย
แต่พอทุบกระปุกแล้วเนี่ยเงินที่เก็บอยู่ในกระปุกมันขึ้นราหมดเลยอะ
เป็นเราเราก็ตกใจคือก็ต้องสงสัยว่าแล้วแบบนี้ไอ้เงินขึ้นราเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างเนี่ย
จะใช้ได้ไหมเนี่ยจะยังไงดี นี่ค่ะก็มีตั้งแต่แบงค์พันค่ะ แบงค์ห้าร้อยก็มีแบงค์สิบแบงค์เออแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้า สิบนะคะ ก็มีเชื้อราค่ะถ้าเกิดเห็นภาพใกล้ๆนะจะเห็นว่าบางฉบับเนี่ยคือเชื้อราแบบโอ้โหทั้งใบ นี่นี่ เห็นไหมคะ เชื้อรา แเนี่ยเหรอ ครับ อืมครับ อ่านี่นี่ภาพใกล้ๆ แล้วเห็นไหม โอ้โ หอ๋อ บบนี้คุณผู้ชม มี ผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้เขาบอกเนี่ยหยอดกระปุกครึ่งปี ตั้งใจว่ารอให้เต็มแล้วจะทุบ ครับ
เจ้าหน้าที่ให้เขียนใบยื่นคำขอแลกธนบัตรชำรุด ใช้บัตรประชาชนใช้สมุดบัญชีธนาคาร
จากนั้นทางธนาคารจะทำเรื่องส่งไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
นี่นะคะ ครับ คือไม่ได้สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้เลยนะคะ
ต้องรอทางธนาคารแห่งประเทศไทยอนุมัติก่อน
แล้วธนาคารจะโอนเงินให้เข้าบัญชีค่ะ
ก็ใช้เวลาแหละแต่ว่าทางผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารยืนยันว่า
ได้เงินครบทุกบาทไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้น
เธอก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่หยอกกระปุกออมสินนะคะ ครับ
ถ้าถึงเวลาต้องใช้เงินแล้วอยากใช้เงินทันที
แต่เงินขึ้นรามีชำรุดมีอะไรแบบนี้
มันก็จะต้องเสียเวลาแต่ยังใช้ได้นะคะเอาไปแลกได้แต่ใช้เวลา

แต่บางคนคืออยากรีบคือทุบก็คืออยากจะใช้เงินเลยไง
พอมาเจออย่างนี้ก็ใจเสียนะคิดว่าโอ้โหหมดกันแล้วจบกันแล้ว